มาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยก็ออกมาเรียกร้อง
บอกให้สโมสรแต่ละสโมสร
ถ้าเกิดว่าจะกลับมาฝึกซ้อมให้ทำตามนโยบายของภาครัฐ
หลังจากที่ศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า หรือสบคนะคะ
ประกาศนโยบายผ่อนปลนกิจกรรมในเฟสที่สาม
ส่วนที่เกี่ยวข้องกับกีฬาแล้วก็เกี่ยวกับสนามฟุตบอล
เพื่อออกกำลังกายหรือฝึกซ้อมโดยไม่มีการแข่งขัน
แล้วก็มีผู้ร่วมกิจกรรมไม่เกินสิบคนไม่นับผู้เล่น
ซึ่งก็จะเริ่มมีผลตั้งแต่วันที่หนึ่งมิถุนายนนะคะ
เรื่องนี้ค่ะพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่ว
นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยก็ออกมาเปิดเผยนะคะว่า
เป็นเรื่องที่ดีของวงการฟุตบอลไทย
ซึ่งจะทำให้หลายทีมในไทยลีกเริ่มกลับมาซ้อมได้
เพื่อเข้าสู่โหมดการแข่งขันที่วางเอาไว้ในช่วงกลางเดือนกันยายน
แต่ว่าเรื่องการฝึกซ้อมยังไม่ทราบว่าทางสบค.
จะมีมาตรการอย่างไรแต่อย่างไรก็ตามค่ะ
สมาคมก็ได้นำเสนอแนวทางปฏิบัติให้กับภาครัฐพิจารณาไว้แล้ว
ซึ่งคิดว่าคงจะมีการประยุกต์ให้สอดคล้องกับของสาธารณสุขนะคะ
และเมื่อได้ข้อกำหนดมาแล้วค่ะก็จะขอให้ทุกสโมสรปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดด้วยค่ะ
ขณะที่เรื่องของทีมชาติไทยชุดใหญ่ที่ไม่มีโปรแกรมการฝึกซ้อมในช่วงนี้นะคะ
นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลก็บอกเพิ่มเติมว่าการซ้อมของทีมชาติจะเป็นการเตรียมแท็กติก
ซึ่งจำเป็นจะต้องมีการซ้อมแบบลงทีมค่ะแต่ว่าในช่วงนี้ไม่สามารถจับกลุ่มกันได้นะคะ
จึงไม่มีความจำเป็นที่จะต้องเรียกมารวมตัวกันฝึกซ้อมแต่อย่างใด
แล้วก็จะให้เหล่านักกีฬาฝึกซ้อมกับต้นสังกัดไปก่อนค่ะ